นายกรัฐมนตรีก็ระบุนะครับว่าจะไม่ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
โดยยอมรับว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์และศาสนาถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าการจับกลุ่มพระธรรมชโย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาในความผิดฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
ขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ที่ขณะนี้มีการพูดคุยหาทางออกร่วมกับทางคณะสงฆ์
จึงต้องรอฟังผลการหารือก่อนอย่าเพิ่งเร่งรัด
พร้อมกับขอให้ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธแยกแยะเรื่องนี้
อย่ามองว่าเป็นการรังแก่
ก็เพียงแต่ว่าใครที่เกี่ยวข้องก็ต้องถูกเรียกมาให้คำชี้แจง

เราต้องช่วยกันลดความขัดแย้งตรงนี้เพราะว่ามีผลกระทบกับพุทธศาสนิกชนนะ
แล้วก็ขอร้องสื่อมวลชนอย่ามาถามเรื่องนี้กับตัวเองอีก
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็เตือนนะครับว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง
ควรดำเนินการในเรื่องนี้เป็นการภายในอย่าเอิกกระเริก
เพราะว่าจะทำให้เกิดผลกระทบข้างเคียงได้
ทั้งที่คนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
จนทำให้เกิดความขัดแย้งและปะทะ
กลายเป็นประเด็นใหม่ในสังคมขึ้นมาอีกครับ